อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
หลายคนอาจจะประสบพบเจอนะคะแต่ว่าเรื่องนี้
คนที่เจอเหตุการณ์กับตัวมีกล้องหน้ารถ
โอ้โหคนอารมณ์ไม่ดีอยู่โดนบีบแต่เยอะ

เป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเลยทีเดียวค่ะ
อะไรวะ เออเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นี่ไง ปาดเขามาแซงมานะคะ อะ
รถสำหรับ เบนซ์ ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ สีดำทะเบียนกรุงเทพคันนี้ค่ะ
แซงรถคันที่ติดตั้งกล้องหน้ารถ โดยคุณผู้ชมเนี่ยจะสังเกตเห็นนะคะ
เบนส์คันนี้ขับปาดหน้าในระยะกระชั้นชิดอ้าวโดนปาดแบบนี้
บีบแตรสิคะ เสร็จแล้วก็มีการบีบแตรเตือนสองครั้ง
แต่ว่าหลังสิ้นเสียงแตรเนี่ยสังเกตว่าอ้าว
เบนซ์เบรกกระทันหันเลยค่ะน่าจะฉุน อืม
หยุดอยู่กลางถนนสักพักก็เคลื่อนตัวออกไประยะหนึ่ง
เหยียบเบรกอีกที เห็นไหมเออฉุนไงคะ เอ้า ยังไงต้องการอะไร
คู่กรณีเนี่ยตัดสินใจเลี้ยวหักขวาแซงออกไปอย่างงวยงง
หลังจากเกิดเหตุการณ์ในคลิปนี้เจ้าของคลิปเนี่ยโพสต์เล่าว่า
เมื่อเช้าคุณพ่อกำลังจะไปส่งน้องที่โรงเรียน
พ่อบีบแตรใส่เขาก็เลยแกล้งเหยียบเบรกให้รถหยุด
จนรถพ่อเนี่ยเกือบชนท้ายสองรอบเบรกเกือบหัวทิ่มนะคะ
เรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันถล่มทลายเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิพฤติกรรมของคนขับรถเบนส์คันนี้ว่า
คนขับไร้มารยาทเนื่องจากปาดหน้าแล้วก็เบรกกระทันหัน
โชคดีที่ไม่เกิดอันตรายแล้วก็มองว่ารถคันที่บีบแตรเนี่ยทำถูกแล้ว
เนื่องจากถูกปาดหน้าในเลนส์ของตัวเองนะคะ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรา
สอบถามไปยังเจ้าของคลิปก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้ค่ะ
เกิดขึ้นช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาบริเวณถนนกำแพงเพชรสอง
ด้านหลังปตทสำนักงานใหญ่ก่อนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณพ่อก็ขับรถมาเรื่อยนะคะในช่วงที่ลงจากสะพาน
รถเบนส์ก็ขับแซงจากเลนขวาไปส่วนคุณพ่อขับรถอยู่เลนกลาง
พอมาถึงช่วงเลนขวาติดรถที่จะยูเทิร์น
รถเบนส์ค่ะก็เลยขับเปลี่ยนเลนปาดหน้ากระทันหัน
แล้วก็เหตุการณ์ก็แบบในคลิปที่นำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะ
หลังจากนั้นรถเบนซ์ก็ได้เลี้ยวเส้นทางจากซ้ายเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางจากไป
ยังไงก็ตามคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งความนะคะเพราะว่าไม่อยากมีเรื่องมีราว
แต่ว่าที่นำคลิปมาโพสต์ก็เพราะว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจในเรื่องของ
มารยาทในการขับรถนั่นเองค่ะ แต่เรื่องแบบนี้เจอบ่อยนะ
คือบางทีหลังเนี่ยเริ่มงงกับตักกะของการขับรถบางคนนะ
ก่อนหน้านี้ขับรถอยู่มีรถจักรยานยนต์ขี่ปาดหน้าย้ำใช้คำว่าปาดหน้าเลยคุณผู้ชม ค่ะ
ปกติเรามีแตรเอาไว้บีบเตือนใช่ไหมคะเราก็บีบแตร
สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาปาดมาเสร็จเราบีบแตรเสร็จปุ๊บ
ขับลอยชายจ้ะขี่แบบว่าชมนกชมไม้เลยอะ
เท่านั้นไม่พอเราก็เลยบีบแต่อีกทีนึงใช่ไหม
ก็ยังคงขี่ลอยชายอยู่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยออกขวาแล้วก็แซงไปเลย
อยากมีเรื่องไม่อยากมีอะไรมากมายก็ขับแซงออกไปแล้วกัน
บีบแตรไล่หลังตามมาจ้า คือคืออะไรเห รอ? อ๋อ

คือจริงแล้วขับรถเนี่ยต้องมีน้ำใจนะในการใช้รถใช้ถนน
เข้าใจว่าทุกคนรีบทุกคนอยากไปถึงที่หมายให้เร็ว

อาจจะหงุดหงิดมาจากที่ทำงานหงุดหงิดมาจากที่ไหน

ต้องมีวินัยในการปฏิบัติตามกฎจราจร

อีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกคือต้องแยกแยะเสียงแตรด้วยนะ
อันไหนบีบเตือนอันไหนบีบเตือน

แป้นแบบนี้คือ บีบไล่
อันนี้ชัดเจนแล้วแหละว่าน่าจะต้องมีเรื่อง

คือแบบ คุณ อันตรายนะเตือนเรา ตกใจแล้ว

เวลาเขาบีบแล้วอย่าไปโกรธเขานะ
แปลว่าเราน่าจะต้องทำอะไรผิดสักอย่าง

เกิดฉันบีบไปเธอไม่พอใจเธอมีปืนฉันทำยังไง

ในการเตือนภัยที่จะทำให้การขับขี่

เหนื่อยใจ ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อ อัดอั้น

บางทีงงอะบางทีไม่เข้าใจเราก็พยายาม

แต่บางทีเราก็แบบเอ๊ะหรือฉันทำผิดนะ

แต่นี่บีบไม่ได้แล้วนิ้วโป้งนิ้วหักอยู่
ช้อย่างนี้บีบแทน เออบีบทางนี้แทน